มาทำเขื่อนเขาแหลมนี่ไงฮะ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

การขออนุญาตแล้วก็ได้รับอนุญาต ถูกต้องฮะ
ขณะที่ได้รับอนุญาตแล้วก็ในช่วงเดินทาง
เนื่องจากไม่ชำนาญทางแล้วก็มันมืด
มืดก็เลย เห็นว่าจุดตรงนั้นพอมีแหล่งน้ำที่จะพักอาศัยได้
เพราะถ้าเดินทางต่อจะได้รับอันตราย
เพราะลักษณะทางคดเคี้ยวแล้วก็ไม่ชำนาญไม่เคยมา

คือบอกว่าของส่วนของตำรวจนะมันเสร็จหมดแล้ว เหลือแต่ของอุทยานยังไม่เสร็จ
กับตำรวจใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ตรวจเสร็จนะอุทยานสามอาทิตย์แล้วยังไม่เสร็จ นะฉะนั้นจะมาล่าช้าที่ตำรวจนะผมชี้แจงให้ทราบ
ใช่แล้วครับ นะฮะ ผมบังคับเขาไม่ได้หรอกกรมอุทยานน่ะ นะส่วนข้อหาไอ้ไอ้ทรมานสัตว์อะไรเงี้ยต้องไปสอบหมอว่าลักษณะเนี้ย
ไปทรมานหรือไม่ นะฮะหมอคงของกรมอุทยานอีกแหละ
นะฮะไม่ไม่เพราะไม่เพราะเราไม่มีสัตวแพทย์นะตำรวจไม่มี สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่ที่

นั้นของการแถลงข่าววันนี้นะคะจะว่า

รองศรีวราไปเองในพื้นที่นะคะ
ล่าวหาแล้วก็ในส่วนของตลอดทั้งวันนี้นะคะคุณผู้ชมคือข่าวนี้พลิกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ สามสิบ ล้านเข้าสู่กระบวนการอย่างที่อยากจะเห็นกันไปแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะอะไรที่เกี่ยวข้องกับเสือดำทุ่งใหญ่คดีนี้เนี่ยนะคะ
อยู่ในโซเชียลมีเดียแบบ เรียกว่าหัวร้อนค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าภาพที่ออกมาในข่าวในโซเชียลมีเดีย
ตอนแรกเริ่มเลยเนี่ยนะคะจังหวะที่พบกันเนี่ยมันมีการแชร์ภาพ
เหมือนกับว่ารองพบตรดูนอบน้อมให้กับคุณเปรมชัย
มันก็เลยจุดเรื่องนี้ขึ้นมาในวันนี้พอดิบพอดีอีกครั้ง
แต่ว่าก็มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติม
มันเป็นการตรวจสอบกันเองอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมคือภาพบางภาพเนี่ยมันเก็บไม่หมด
พอเห็นมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นหลายสำนักเองก็เอาภาพของเรื่องทั้งหมด

มันเป็นจังหวะที่คุณเปรมชัยเองก็ไหว้รองศรีวราก่อนซะด้วยซ้ำไป
มันเป็นการรับไหว้ซึ่งกันและกันนะคะ
อันนี้จุดติดประเด็นนี้ด้วยซ้ำไปนะคะแม้ว่าจะต้องมีการแก้ข้อมูลกัน

เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ดิฉันนั่งฟังที่รองศรีวราแถลงนะคะ
บอกเลยว่าดุมากดุมากวันนี้
แต่ก็กระจ่างหลายเรื่อง
กระจ่างหลายเรื่องหนักแน่นหลายประเด็น
เดี๋ยวจะตัดตอนสำคัญมาให้ฟังแบบยาว
เมื่อสักครู่นี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปประเด็นที่ เราอยากได้ยินที่สุดนะคะ

แต่วันนี้เราจะตรวจสอบพร้อมกันเพราะว่า
กระแสเสือดำเนี่ยไม่ยิ่งหย่อนนะคะ

เปรมชัยหนีไปแล้วหรือยังพบตรทำอะไร
รองพบตรดูคดีนี้ทำอะไรตำรวจทำอะไร

มาเรามาเริ่มวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
วันนี้ท่านที่น่าจะมาสะท้อนได้หลายมุม
ทั้งคนที่ร่วมกันลงชื่อไม่อยากให้คดีนี้มันเงียบ
ไม่อยากให้คดีนี้มันเบาไม่อยากให้มีการช่วยกัน
หรือแม้กระทั่งสะท้อนภาพของต่างชาติ
เขาก็มองดูคดีนี้ในประเทศไทย
วันนี้คือรองหัวหน้ากลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
องค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ

จริงคุณเพชรกับดิฉันเคยเจอกันนานมากแล้ว

ก็จะเป็นประเด็นแบบนี้แหละประเด็นสัตว์โดนรังแก่เนอะ
ใช่ใช่แต่คราวที่ แล้วที่มาออกก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะครับ ใช่ค่ะ
ก็หวังว่าอันนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ

ค่ะคุณเพชรค่ะตอนแรกนี่หน้าเรานิ้วคิ้วขมวดใส่กันพอสมควรนะ

แต่จะบอกว่าวันนี้เอางี้ถ้าเราเชื่อทั้งหมดที่ท่านรองศรีวราแถลง
น่าจะเบาใจแต่เดี๋ยวให้ฟังพร้อมกัน
นะคะเอาความกังวลก่อน
คนทำงานเรื่องอนุรักษ์
หรือแม้กระทั่งคนที่เจาะไปเรื่องเสือ
หรือเรื่องทุ่งใหญ่นะเรสวนเนี่ยตอนนี้เขาพูดกันว่าไงคะ

หรือช่วยกันให้เบาหรือแค่โดนปรับ

ก็คงเป็นเรียกว่าปรากฏการณ์ข่าวนะครับ
แน่นอนว่าในส่วนขององค์กรที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อม

แล้วก็ก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดการรวมตัว
ขององค์กรเครือข่ายที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะครับ
ว่ามันเป็นประเด็นที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง

การทำผิดกฎหมายสัตว์ป่าอย่างชัดเจน
สะท้อนเรื่องของช่องโหวตที่มันอาจจะมีอยู่
ในส่วนของพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองห้าสาม

รวมไปถึงในเรื่องของมิติระดับนานาชาติด้วยนะครับ
ก็อย่าลืมว่ามันเป็นพื้นที่มรดกโลกนะครับ
คราวนี้เนี่ยมันก็เป็นที่สนใจในระดับที่ว่าต่างประเทศด้วยเนี่ย
เพราะว่ามันก็จะไปเชื่อมโยงกับแน่นอนว่าปฏิเสธไม่ได้
ว่าคุณเปรมชัยก็ยังมีตำแหน่งเป็นประธาน
ของบริษัทอิตาเลียนไทยอยู่นะครับ
คราวนี้อิตาเลียนไทยเองก็มีโครงการพัฒนาหลายตัวนะครับ
ที่กำลังดำเนินการอยู่ในระดับภูมิภาคด้วย
ก็เลยค่อนข้างโยงแล้วก็หลายมิตินะครับ
แต่คราวนี้ประเด็นที่หลายฝ่าย

แล้วก็ก่อนที่คุณเปรมชัยจะเข้าพบมอบตัวกับตำรวจ
ก็คงแน่นอนว่ามันถึงไหนแล้วนะครับ
เพราะว่ากำลังจะครบหนึ่งเดือนแล้วนะฮะ
แล้วก็เราก็ในส่วนของหลายฝ่ายเริ่มกังวลกัน
ความจริงเครือข่ายองค์กรอนุรักษ์เนี่ยก็เลยมีจะมีแถลงการณ์นะครับ
วันที่วันวันวันจันทร์ที่ ห้า นี้นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้าของคดี
แล้วก็สิ่งที่พวกเราเรียกร้องนะครับ
คือได้ข่าวมาเหมือนกันนะคะว่าวันจันนี้จะรวมตัวกันใหญ่มาก

งานจะไม่ยกเลิกเนอะถึงแม้ว่าเขาจะมาก่อน
ไม่ยกเลิกครับก็คงยังมีประเด็นที่ต้องการที่จะชี้จุดอยู่ครับ

เอางี้ถ้าที่ฉันลองมองแบบคนนอกนะคะ
คือถ้าถามว่าเราจะกลัวหรือหวั่นใจได้ไหม
เพราะเจ้าสัวเปรมชัยก็ใหญ่เบิ้มใช่ไหมคะ

ทำงานกับโครงการของรัฐก็มากมาย
แต่ในขณะเดียวกันคือ
สิ่งที่ตำรวจพูดนะคะหรือแม้กระทั่งความชัดเจนของพยานหลักฐาน

คือมันชัดซะยิ่งกว่าชัดอีกไหมคะ คือเรื่อง
พอเรื่องนี้ทางผู้ต้องหาปฏิเสธคดีนะครับ
นะครับแล้วคราวนี้เนี่ยก็ต้องว่ากันด้วยพยานหลักฐานนะฮะ
จากประสบการณ์ของคนที่ทำงานด้านเกี่ยวกับคดีสัตว์ป่าเนี่ยมา

ปี สาม ปี สี่ ปีนะครับ
แน่นอนว่าในกระบวนการชั้นศาลมันอาจจะมีการพลิกได้อีก
เพราะฉะนั้นเองเนี่ย สิ่งที่คงไม่เฉพาะนักอนุรักษ์เป็นห่วง
แต่ว่าคงสังคมต้องการจับตาก็คือ
กรณีนี้จะมีการช่องโหวตทางกฎหมายตรงไหนไหมที่มัน
ที่อาจจะช่วยให้ผู้ต้องหาอาจจะหลุดรอดคดีได้
หรือแม้แต่โดนลงโทษสุดท้ายก็ดี
แต่ว่าเป็นโทษรอลงอาญาเป็นต้นนะครับ
ซึ่งอันนี้เองเนี่ยหลาย ๆ คนก็จะมองว่า
มันดูเหมือนกับไม่ค่อยจะมีเป็นบรรทัศน์เดียวกัน
กับคดีอื่นที่เคยเกิดขึ้นนะครับ
สมมุติเราย้อนกลับไปดูเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คือเราเคยพูดเรื่องนี้กันแล้วเหมือนกันค่ะคุณเพชรว่า
คดีเกี่ยวข้องกับธรรมชาติป่าสัตว์ป่าเนี่ยนะคะ
คือแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปเปรียบเทียบกับคดีไหนนะคะ

ก็เคยมีคดีที่เจ้าพนักงานทำเอง

ก็น่าจะรับมาตรฐานบรรทฐานจากคดีนั้นมาเหรอคะ?
คือผมว่าตรงนี้เองเนี่ย

แต่ว่าคือคือมันเป็นการสะท้อนนะครับ
ว่าหลักฐานพยานมันพร้อมขนาดไหน

ในส่วนของความรู้สึกร่วมของคนในสังคมก็ดี

ในกรณีที่เป็นเสือดาวพันธุ์อินโดจีน

ที่ทำให้คราวนี้การพิจารณาทางตัวบทกฎหมาย
ผมว่ามันก็ต้องยึดโยงกับพยานแวดล้อม
แล้วก็ในส่วนของความหนักเบาของโทษที่บรรลุด้วยนะครับ
คุณเพชรคือเอาที่คนติดตามข่าวนี้
แล้วทำงานด้านนี้คุยกันเนี่ยนะคะ
คิดไปถึงว่าขนาดจะ รอลงอาญาเลยเหรอ?

นะคะคือคิดเผื่อไว้เลยเหรอคะ ใช่

แต่ว่าตอนที่เจ้าที่อุทยานเขาไปจับนี่มัน
มันจะออกไปมันจะปลิ้นไปทางไหนคะ?

คือถ้าแย่สุดเนี่ยคือเราอาจจะได้ยินว่าเราลงอาญา

ใช่แล้วซึ่งผมว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้นะครับ
ในแง่ที่ถ้าเทียบบรรทัดฐานกับคดีอื่นๆที่มันก็มีพยานลักษณะคล้ายกัน
แล้วก็มีพยานแวดล้อมที่ชัดเจนมากนะครับ
หรือกรณีอย่าง ในตำรวจยศพันตำรวจโทที่ล่าสัตว
ที่กรณีแก่งกระจานเนี่ยก็ สู้กันถึงขั้นฎีกานะครับ ค่ะ
แล้วก็ผลออกมาตอนนั้นก็คือโทษสูงสุดเนี่ยจำคุก สี่ ปีนะครับ
แต่ก็รู้สึกจะ ออกมาว่าเป็น สิบเอ็ด เดือนนะครับ
แต่อย่างน้อยก็ยังมีโทษลงโทษนะครับ
แต่อันนี้ผมก็เลยอยากจะชี้ว่ามันนี้มันก็เป็นความอ่อนของกฎหมายอยู่ด้วยเหมือนกัน
ที่ว่ามันไม่ค่อยมีความยืดหยุ่นให้มันตอบสนองกับโทษที่บรรลุนะครับ
หมายถึงว่ากฎหมายกำหนดโทษไว้อ่อนไปหรือกฎหมายกฎหมายมีช่องให้สู้ให้สู้ให้หลุดได้คะ
อ่อนไปด้วยแล้วก็อาจจะมีช่องด้วยนะครับ
เพราะว่าถามว่าตัวมาตรา สี่สิบเจ็ด อย่างนี้จะเป็นในเรื่องของล่าสัตว์ป่าคุ้มครองใช่ไหมครับ
ซึ่งอันนี้เหมือนกับอาจจะเล่นบารีกันได้ว่าล่าหรือพยายามล่า
สมมติว่าคุณเปรมชัยไม่ได้เป็นคนล่าเองใช่ไหมครับอาจจะอยู่ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
คือมันยังมีแง่มุมที่เราก็ยังเป็นห่วงอยู่นะครับ
คือคุณผู้ชมคะที่ฉันถามคุณเพชรแบบนี้ไม่ใช่อะไร
เพราะว่าในกลุ่มนักอนุรักษ์หรือว่าคนที่ทำงานด้านนี้เองก็มีนักกฎหมายด้านนี้เหมือนกัน

แต่เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าจะให้ฟัง อดีตรองสารวัตร สารวัตร อดีตรองผู้การ
และก็อดีตผู้การตำรวจป่าไม้นะคะณวันนี้คือรองศรีวราค่ะ
ไม่กล้าถามอะไรทั้งสิ้นแต่ท่านก็พูดชัดอยู่หลายประเด็น
เดี๋ยวฟังพร้อมกันเราตัดส่วนสำคัญสำคัญในการตอบคำถามมา
แล้วเดี๋ยวมานั่งวิเคราะห์กันว่าท่านพูดแบบนี้แล้วสบายใจขึ้นไหมสักครู่ค่ะ ผมเรียนนะไอ้คำรับผู้ต้องหาน่ะวิทยาเขาไม่ให้รับฟัง นะผมก็ไม่รู้จะเรียกเขามาสอบทำไม นะปรากฏตัว
คุณก็เดี๋ยวคุณก็ไปตามไปดูแล้วกันเขามาแล้วเขาไม่ได้ไปไหน
ผมจะดูจากพยานหลักฐานที่มันมีนะครับเรารวบรวมจากพยานหลักฐานที่มันมี
ปลอกกระสุนนะตัวปืน นะครับซากสัตว์ที่เราส่งไปกำลังตรวจสอบ
เนี่ยพวกนี้คือหลักฐานที่เราทำไม่ใช่เราไม่ทำนะต้องฟ้องกันตามกฎหมาย
ไม่ใช่ฟ้องกันตามความรู้สึกนะครับเราทำไม่ได้หรอกครับอย่างนั้นนะฮะ
ใครจะว่าผมสวนกระแสก็แล้วแต่นะฮะ
เมื่อพรบทารุณกรรมสัตว์มันไม่มีแล้วเนี่ยกฎหมายยามันมีมาตราสามแปดหนึ่งเนี่ย
ผู้ใดกระทำการทารุณหรือฆ่าสัตว์โดยได้รับทุกขเวทนาไม่จำเป็น

สามร้อยแปดสิบเอ็ด นะผมก็เรียนชี้แจงว่าความเห็นผมเนี่ยนะฮะ
งานนี้ไอ้ที่มันมีเนี่ยเสือมันโดนฆ่า
มันมันจะพิสูจน์ได้ยังไงว่ามันทารุณมีหลักฐานไหม
มีไหม มีไหมฮะ เออไม่มีแล้วมันจะ มันจะผมก็ไม่รู้มันจะมีทารุณไม่ทารุณนะฮะต่อไปการ ไม่มีครับ ไม่มีครับ

ครับ นะฮะ

คำพิพากษาฎีกามีอยู่เนี่ย นะเช่นใช้น้ำมันราดจุดไฟเผา
อย่างเงี้ยมีไหมฮะ หรือมีดแทงเข้าไปในในคอ
ปาดคอออกมาอย่างเงี้ยมีมีไหมดิ้นรนระหว่างตายอะ
ได้รอยเลือดอะไรตรงไหนไหมฮะว่ามีเลือดกระฉูดตรงไหนมีไหม
ไม่มีครับ ไม่มีนะข้อเท็จจริงเราถูกอยู่แล้ว
นะฮะ ข้อเท็จจริงมีหลักฐานฟังได้อยู่แล้วพอฟ้องอยู่แล้ว
อย่าให้ไปแพ้เขาเพราะข้อกฎหมาย นะฮะ นะเช่นคุณไปสอบสวนไม่ชอบ
ไปนำชี้ที่เกิดเหตุเป็นตุเป็นตะอย่างนู้นอย่างนี้
แล้วกองพิสูจน์หลักฐานก็ไม่ยืนยันให้อย่างเงี้ย นะฮะอย่างนี้มันไม่ได้
นะครับมันผิดหลักกฎหมายนะหรือคุณไปรับแจ้งความที่ไม่มีข้อหา
อย่างเงี้ยมันผิดหลักกฎหมาย นะฮะมันทำให้การสอบสวนมันไม่ชอบ
ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจฮะโดยเฉพาะผมนี่ไม่ได้นิ่งนอนใจ
นะครับแต่ว่าด้วยเหตุผลทางนิติวิทยาศาสตร์ก็เราก็ไม่รู้จะทำยังไง
นะครับกฎหมายไม่ใช่เราไม่ทราบเราไม่อ่านนะเราทราบหน้าที่เรา
เรารู้ดีว่าเราต้องทำอะไร นะฮะ ผมก็ยืนยันนะสื่อมาชี้นำผมไม่ได้
นะครับหรือใครก็มาชี้นำผมไม่ได้เพราะว่าไม่ได้รับผิดชอบ
ผมเซ็นสั่งสำนวนนะ ผมรับผิดชอบสิ่งที่ผมสั่งที่ผมสั่ง นะครับ
สี่คนโดนข้อหาเหมือนกันหมดฮะร่วมกันหมดนะ ต้นเหมือนเก้าข้อ
หาทุกคนโดนเก้าข้อหาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ แล้วมันจะมีข้อหาเพิ่มก็คือเรื่องปืน ใช่ครับ
เรื่องงาช้างอันนี้คือจะแจ้งแยก ฮะเรื่องปืนเรื่องงาช้างก็คงต้องไปที่
ปตสถ้าในเรื่องทารุณเนี่ยถ้า ถ้าผลพิสูจน์ของกรมอุทยานออกมา
เรื่องเนื้อสัตว์เนี่ยเราก็จะถามเขาว่าคุณยืนยันได้ไหมว่ามันทารุณหรือไม่ทารุณ ถ้าเขายืนยันว่าลักษณะนี้มันทารุณ ก็คงจะต้อง แจ้งกฎหมายอาญาต่อ การจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมหรือไม่ขณะนี้อยู่ที่กรมอุทยาน นะไม่ได้อยู่ที่พนักงานสอบสวนนะครับ
คุณผู้ชมคะถ้าฟังจากเนื้อหาเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งใจแป้ว คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรองศรีวราจะตอบพุ่งประเด็นไปที่คำถามส่วนใหญ่ที่ไปกองอยู่ที่หนึ่งข้อหาที่มาเพิ่ม
คือเดิมมันมีเก้าข้อหาใช่ไหมคะแล้วก็มีการเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งข้อหาที่มาจากอีกพรบหนึ่งคือพรบทารุณสัตว์ใช่ไหมคะ
ซึ่งท่านก็ตอบอันนั้นซะเป็นส่วนใหญ่นะคะแต่การอธิบายของท่านทั้งช่วงเนี่ยนะคะ
คือก็บอกว่าแต่ถึงสุดท้ายแล้วจะเข้าทารุณหรือไม่ทารุณเนี่ยก็เดี๋ยวให้หมอของกรมอุดนั่นแหละ
อ่าเป็นคนพิสูจน์มานะคะแล้วก็ณตอนนี้ทั้งสี่คนนะคะรวมตัวคุณเปรมชัยเนี่ย
ก็คือโดนเก้าข้อกล่าวหาเหมือนกันทุกคนก็คือร่วมกันร่วมกันแล้วก็ที่ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
คือพยายามจะบอกว่าตอนนี้ที่มีคนกังวลถามหรือชี้นำท่านเนี่ยไม่ได้ท่านรู้กฎหมาย
อย่าให้ไปพลาดที่ข้อกฎหมายนะอ่าเพราะท่านก็เชื่อว่าข้อเท็จจริงน่ะ
มันชัดอยู่แล้ว อันนี้เรียนสรุปมาให้ นั่งฟังแล้ว ยังไง
ยังกังวลอยู่หรือยังไงคะ ก็
อย่างน้อยก็เห็นความหนักแน่นจริงจัง
แต่คราวนี้นิดเดียวประเด็นผมว่า
อาจจะต้องเพิ่มการประสานงานไหม
ในส่วนของกับกรมอุทยานนะครับ

ที่พยายามเอาผิดผู้ต้องหาใช่ไหมครับ

แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสื่อบิ้วมากหรือเปล่า
เลยกลายเป็นกลายเป็นต่างคนต่าง จับตาจ้อง

ผมว่าถ้าเกิดในส่วนของกรมอุดเอง
ตอนนี้ก็เข้าใจว่ากระบวนการนิติวิทยาศาสตร์

แล้วคราวนี้เนี่ยอย่างน้อยคุยกันประสานกันเนี่ย

ที่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีเท่าไหร่นะครับ
ก็อาจจะมองไปประเด็นอื่นที่มันอาจจะเป็นประโยชน์ด้วย

มันคือปรากฏการณ์ที่ทำให้คนในสังคมส่วนใหญ่เนี่ย

แล้วผมว่ามันสะท้อนว่าความจริงแล้วคนในสังคมเนี่ยมัน
มันแคร์อยู่นะเรื่องแบบสัตว์ป่าโดนฆ่า
หรืออยู่คนจะเข้าไปล่าสัตว์ในในป่าโดยเฉพาะอย่างป่ามรดกโลกเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันมีประเด็นอีกหลายอันที่ยกระดับได้อย่าง
อย่างที่บอกไปแล้วว่าแม้แต่ในเรื่องของพรบกฎหมายเองนะครับ

แม้แต่ความพยายามจะล่าสัตว์ป่าสงวนเนี่ย

แล้วในส่วนของโทษเนี่ยก็ขยับเป็นตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบ ปีนะครับ
อันนั้นคือโทษแล้วก็ในส่วนของค่าปรับเนี่ยก็จะเข้าใจว่าปรับเป็น สองหมื่น บาท

แต่ตอนนี้ที่พรบที่เรามีเนี่ยจะแค่จะแคปไว้สูงสุด
ไม่เกิน สี่ ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับ
กรณีการล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธุ์ก็สูงสุดไม่เกินห้าปี
หรืออาจจะไม่โดนก็ได้หรือปรับไม่เกินห้าหมื่นบาท
ซึ่งกรณีโทษปรับกับกรณีการล่าสัตว์ป่าคุ้มครองเนี่ย
มันไม่มีความหมายเลยนะครับเพราะว่าโทษมันน้อยมากนะครับ
ตอนนี้โทษ ห้าหมื่น บาท หรือว่าคนต้องการที่จะเข้าไปยิงลักลอบค้างงาช้าง
คืองาคู่หนึ่งเป็นล้านอย่างนี้นะฮะคือมันไม่ค่อยตอบตอบโจทย์เท่าไหร่ตอนนี้
มันก็เลยกฎหมายความจริงเนี่ยมันควรจะเป็นมาตรการที่ป้องกันไม่ให้คนทำผิดใช่ไหมครับ
แต่ตอนนี้เนื่องจากโทษมันต่ำมากในขณะที่ผลตอบแทนมันสูงมาก
กรณีของคุณเปรมชัยเนี่ยอาจจะพิเศษนะครับเพราะกรณีนี้เนี่ยเหมือนกับ การเข้าไปล่าเพื่อความบันเทิงนะครับ
ซึ่งอันนี้ผมว่าก็เป็นกรณีที่ค่อนข้างเฉพาะพิเศษเหมือนกัน
ตอนนี้เป็นปัญหาที่ทั่วโลกให้ความสนใจ
แล้วประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีบทบาทสำคัญ
โดยเฉพาะทั่วโลกค่อนข้างให้ความสำคัญกับเสือโครงช้างป่า
กรณีของลิ่นนะครับแล้วก็ในเรื่องของนอแร็ดด้วยนะฮะ

แต่เดี๋ยวดิฉันจะกลับมาประเด็นนี้ว่า
ตกลงแล้วเนี่ยที่จะมีการจัดงานของเครือข่ายวันจันทร์เนี่ยนะคะ
สิ่งที่จะมาพูดแล้วกังวลที่สุดเนี่ยคือเรื่องอะไร
เพราะเอาอย่างนี้คุณผู้ชมคือคนก็ทำงานอยู่ในวงการ

แล้วเขาจัดเวทีใหญ่กันขึ้นมาเขาต้องรู้อะไรสิคะ
แล้วก็จะบอกว่าวันจันทร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะเราก็ถามบอกว่าอาจารย์เรื่องนี้เนี่ย

เรื่องนี้เนี่ย หนักแน่น

วันจันทร์นั้นก็จะมีการจัดเวทีด้วยนะคะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเอาตรงเลยดีกว่า
ประเมินไว้ถ้าคิดว่าเขาผิด
เขาต้องโดนแค่ไหน
ถึงจะมองว่ากฎหมายในประเทศเราเอาจริงสักครู่ค่ะ

คุณเพชรประเมินเลยดีกว่า

แต่ที่เราคิดว่าจากสถิติที่ผ่านมา

เราคิดว่าต้องได้เห็นอะไรแค่ไหนต่อคดีนี้
ถึงรู้สึกว่ากฎหมายยังทำงานได้อยู่นะคะ
คือโทษสูงสุดเนี่ยยังไงก็ไม่เกินสี่ปีใช่ไหมครับ
แต่แน่นอนว่าถ้าเป็นโทษสูงสุด
ผมว่าหลายคนก็คงคิดว่าน่าจะเหมาะสมใน

แต่จะกี่ปียังไงเนี่ยผมว่า
ก็คงไม่สามารถก้าวล่วงอำนาจศาลได้
แต่ในส่วนของทีมเครือข่าย

ผมว่ามันมีมิติอื่นด้วยนะครับ
ที่เราอยากจะตอกย้ำนะฮะกับกับ

ระหว่างหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องนะฮะ
แล้วก็อีกประเด็นนึงคิดว่า
มันมีมิติอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า

คนเนี่ยความจริงสนใจในเรื่องของคดีสิ่งแวดล้อมนะครับ

ซึ่งความจริงสะท้อนว่า

ความจริงสังคมถ้าเขารับรู้
เขาอยากที่จะเข้าไปมีส่วนร่วม

การทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างเป็นปรากฏการณ์นะครับ
ซึ่งคราวนี้เองก็ต้องบอกว่า

เรามีป่าอนุรักษ์อีก สองร้อย กว่าแห่งทั่วประเทศนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่อย่างเช่นหัวหน้าวิเชียน
เจอกับปัญหาอย่างนี้ทุกวันนะครับทุกปี
แล้วก็ภาวะที่ผู้เข้ามากระทำผิด

แต่กรณีส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าอาจจะไม่ได้เป็นข่าว

เขาต้องต่อสู้อย่างโดดเดียวแล้วก็ไม่มีคนเข้าไปสนับสนุน
ซึ่งส่วนใหญ่เราที่รับทราบกันก็คือ
บางทีไปถึงตำรวจหลุดที่ชั้นตำรวจ
บางทีไปถึงศาลหลุดที่ชั้นศาลก็มีนะครับ
เพราะว่าการรับรู้การเห็นว่าคดีสัตว์ป่า
หรือคดีสิ่งแวดล้อมเนี่ยแน่นอนไม่เท่ากันนะครับ
บางทีก็จะมีเรื่องของบารีที่ว่า

หรือว่าทำไมโทษจะต้องรุนแรงถึงขนาดนั้น
ซึ่งผมว่าเนี่ยมันก็จะทำให้หลุดไปอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
ซึ่งกรณีนี้ผมว่าอันนี้มันคือป่าส่วนรวมนะครับ
มันไม่ใช่ปากของคนใดคนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเองสิ่งที่องค์กรสิ่งแวดล้อมพยายามเรียกร้อง
ก็คือสังคมต้องช่วยกันจับตาจนถึงที่สุดนะครับ
กรณีนี้แล้วก็ประเด็นอื่นๆที่ถ้าสามารถแก้ในเชิงระบบได้เนี่ย

วันจันทร์ไม่ต้องห่วงเพราะอาจารย์ศาสินจะมาด้วย

จะมีหลายประเด็นที่ไปเปิดในเวทีที่เครือข่ายเขาคุยกันนะคะ

อาจารย์ปรเมฆจะอธิบายให้ฟังว่ามาขนาดนี้แล้วจะหลุดได้หรือ
หรือจะเบาได้ไหม
สองท่านนะคะเรานัดไว้แล้วอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมกับอาจารย์ศศินเฉลิมลาภนะคะคุณผู้ชมวันจันทร์มา

ขอบคุณคุณเพชรนะคะวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ